คุณผู้ชมครับมาเตือนพี่รถบรรทุกกันหน่อยนะเข้าใจดีบางท่านเหนื่อยแล้วก็ไปจอดข้างทางเพื่อนอนพักผ่อน
แต่โจรมันก็เห็นช่องทางนี้พี่เบิร์ดปุ้ยไปขโมยผ้าใบของเขาผ้าใบคุมรถบรรทุกมันก็เอานะคุณผู้ชม

เหตุเกิดริมถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่สิบสามตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน

ยุธยาลุงสมชายศักดิ์สมพงศ์โชเฟอร์ขับรถบรรทุกสิบล้อ
จอดรถพักงีบรอไปรับสินค้าในช่วงเช้า
แต่จู่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกคนร้ายขี่ซาเล้งมาเทียบข้าง
แล้วขึ้นไปงัดขโมยม้วนผ้าใบที่ท้ายรถคนขับรู้สึกตัว
เพราะรถสั่นแรงผิดปกติหันไปอีกทีโจรซาเล้งก็หอบผ้าใบ
ผืนละเกือบหมื่นใส่บนซาเล้งซิ่งหนีไป
ผ้าใบผืนใหญ่ใช้คลุมสินค้าราคาเกือบหมื่นบาทหายวับไปกับตา

บรรทุกจอดรถนอนริมถนนต้องระวัง
ข้าวของเครื่องใช้ผูกมัดล็อกไว้ให้แน่นหนา
ไม่เช่นนั้นอาจสูญทรัพย์สินโดยไม่ทันรู้ตัว
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ